ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เป็นข่าวดังเลยนะคะ
เธอออกมาบอกว่าเธอติดเชื้อลงปอดด้วย

คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าทำเอาเธอเครียดแล้วก็จิตตกไม่น้อยเลยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะเธอติดโควิดไม่ใช่คนเดียวค่ะ
ทั้งครอบครัวเลยค่ะแล้วก็เข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ

คลิปที่เห็นเนี่ยก็คือช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเชื้อลงปอดเลยนะคะ
แล้วก็จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสค่ะ
ตอนนี้เธอได้รับอนุญาตจากแพทย์ให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ

แนนเค้กพร้อมคุณแม่แล้วก็น้องสาวนะคะได้กลับบ้านแล้วค่ะ
โดยมีแฟนนะคะคุณสารวัตรหมีเนี่ยค่ะขับรถมารับค่ะ
ส่วนน้องสะพ้ายกับหลานนะคะยังคงต้องรักษาตัวอยู่อีก สองถึงสาม วันค่ะ

สของครอบครัวคุณแพนเค้กเนี่ยคนที่ไม่ได้ติดเนี่ยมีสองคน
ก็คือน้องชายแพนเค้กแล้วก็คุณพ่อที่บวชอยู่นะคะ
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐนะคะได้สอบถามผ่านผู้จัดการส่วนตัวของแพนเค้กค่ะ
บอกว่าเธอออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ตามคำสั่งของแพทย์นะคะแต่ว่าถึงจะออกมาแล้วนะคะ
แต่ว่าต้องกักตัวต่อสิบสี่วันนะคะ
แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ต่อไปค่ะ

ขณะเดียวกันค่ะหม่อมน้อยค่ะ
ก็ได้ลงภาพแพนเค้กค่ะภาพนี้เลยนะคะ

ที่เธอและครอบครัวได้รับการอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็อวยพรขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ
ก็ดูแลตัวเองต่อไปนะคุณผู้ชม
รักษาตัวหายแล้วยังไงก็ต้องมาตรการเข้มข้น นะกลับไป่ กักตัวที่บ้านต่อห้ามประมาทเด็ดขาดคุณผู้ชมค่ะเพราะถึงว่าฉีดวัคซีน ไปก็อาจจะไม่ได้ป้องกันอะไรมากนะ ใช วัคซีนไปแล้ว เออ